เสียงทีวีท่านเบาที่สุดเลย เ ป็นภารกิจของเจ้าหน้าที่ดูดซ่วมฮะ ค่ะ
พนักงานดูดซ่วมทำงานเต็มที่คลี่กระจายเต็มบ้านไปหมดเลยฮะ
เต็มโทรศัพท์เลย คุณแผนแต่เข้าละมันแทน ช้าง ที่ทำให้น้องนั้นหลงทาง ตกหลุมพรางองค์ช้างเสีย ซ้อมไม่ได้
พยายามอย่างยิ่งปรึกษากับทีมบรรณาธิการ

เราจะทำข่าวนี้ให้เบาที่สุดยังไง

เพราะที่เห็นมาเนี่ยมันมีหลายรูปแบบ
มีทั้งแบบเปียกมีทั้งแบบเป็นชิ้นต่อน

คนเขากินข้าวกันเพียบเลยในเพจเนี่ย

สนิทกับสุประโชคต้องใช้คำว่ามึงแล้วนะ
นี่เอาข่าวมงคลมาให้ตั้งแต่เช้าเลยเหรอ

แต่จริงแล้วนี่คือภารกิจของพี่เจ้าหน้าที่

พี่เขาแล้วที่เขาปฏิบัติงานเห็นไหมหันมายิ้มกับกล้อง

บางวันห้าบางวันห้าเซนติเมตร

งานของพี่เจ้าหน้าที่สูบซ่วม

ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นที่บ้านเราเหมือนกัน

เขาก็จะเจอแบบนี้แทบจะทุกวี่ทุกวันเหมือนกันนะฮะ

เหมือนกลัวจะบาปกรรมเหมือนกัน
คุณสุประโชคเตือนแล้วจริงว่า
ไม่เคยได้ยินที่พูดแบบนี้เลย
ให้ละสายตาออกจากทีวี เออ ต้องไปแล้วฮะ

อย่าเก็บไว้ให้เต็มขนาดนี้เห็นไหมว่าพี่เขาลำบาก
ถ้าเริ่มรู้สึกว่ามันลาดไม่ค่อยลงแล้วรีบเรียกเลย
จะได้ไม่พุ่ง สูง อย่าสะสมเธอจะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ?
ไม่คือเห็นแล้วสะดุ้งแบบสะดุ้งผ่านหน้าจอ

แล้วถ้าเกิดว่าอยู่ตรงนั้นน่ะ
แต่พี่เขายังมีรอยยิ้มทำงาน ด้วยรอยยิ้ม เฮ้ยสุดยอดนะอาชีพ